คุณผู้ชมค่ะส่วนข่าวนี้ดิฉันขออนุโมทนาบุญกันก่อนเลยนะคะ

คือทำดีจริงกับพระเอกสุดเกลียนนะคะคุณบอยปกรณ์ค่ะ

ที่บริจาคที่วัดจังหวัดอ่างทองค่ะร่วมกับเพื่อนสุดซีเลยนะ
อย่างยายป๋อมแปมเทยเที่ยวไทยนี่แหละค่ะ
เมื่อก็คือไปทำบุญเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งได้เกือบหนึ่งล้านบาททีเดียวนะ
แล้วพอทำบุญเสร็จก็ขอเคลียร์เรื่องน้องชายคุณหน่องธนาค่ะ
อ่าซึ่งมีนัยยะว่ากำลังมีแฟนใหม่หรือเปล่า
เออค่ะรวมไปถึงข่าวเจมส์จิที่เปิดตัวแฟนหมวยชื่อโฟมด้วย
เป็นเพราะเพื่อนแก๊งคนดีที่ไหนกดดันหรือเปล่าให้เปิดตัว

หน่องเขาไปออกรายการ

เท่าที่รู้นะไม่มี ต้องไปถามนางเอง
ล่าสุดเจมส์จีนี่ไปกดดันเขาให้เปิดตัวแฟนไหมคะ?
ก็ไม่หรอกคืออย่างนี้เจมส์จีเนี่ยมันคือความจริงมันก็มันก็มีคนคุยของมันอยู่
เพราะปกตินะคือไปไหนมาไหนมันก็ไปมันก็ไม่ได้ปิดอะไรอะไรอย่างนี้
แต่ว่าทีนี้ผมว่ามันน่าจะถึงเวลาแล้ว
พอข่าวออกก็มีส่งรูปเข้าไปแซวในกรุ๊ปว่า

มันก็บอกว่า
ก็เพราะพวกอะไรอย่างนี้ก็ขำไป

น่ารักดี ไม่มีครับ แต่เราไม่มีเนาะ เจมส์จิยังไม่ confirm แต่เพื่อนเจมส์จิ confirm แล้วนะคะว่า

ดาสมาชิกแก๊งนี้เพราะแก๊งนี้แสบทุกคน
แต่ว่าพี่บอยปกรณ์ออกมายืนยันเองเลยว่าเป็นคนน่ารักเป็นคนนิสัยดี